เอาละค่ะก็ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีนะ
เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพราะพูดถึงศักยภาพของสนามกอล์ฟในประเทศไทยนี้

สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศไทยมากกว่าปีละ สี่พันแปดร้อย ล้านบาท
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้จัดโครงการ
เพื่อให้ไทยนั้นเป็นจุดหมายปลายทางที่นักกอล์ฟทั่วโลกนั้น
จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะ
ติดตามจากรายงานคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ค่ะ
ผู้ซื้อในธุรกิจกอล์ฟจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน
ผู้ขาย หนึ่งร้อย คนและสื่อมวลชนจากต่างประเทศ สี่สิบเอ็ด คน
ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กรกฎาคม
ที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อและผู้ขาย

และนำเสนอสินค้าและบริการต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวด้านกอล์ฟของประเทศไทย
การจัดงานครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนผลักดันให้ประเทศไทย
เป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับนักกอล์ฟโลก
ที่นอกจากจะมีสนามก๊อฟสวยบรรยากาศดี
ตีได้ตลอดทั้งปีติดอันดับโลกในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศแล้ว
ยังมีอาหารอร่อยและสถานที่ท่องเที่ยว
เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยอีกด้วย
ในเชิงธุรกิจเนี่ยมีการเจรจาธุรกิจมากที่สุดเลย
นี่เป็นการคำนวณจากระบบการคำนวณของททนะครับ
กว่า สามสิบ ประเทศ และก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอกชนไทย
ซึ่งนอกจากนี้ทางททได้มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์
สื่อมวลชนจากต่างประเทศจาก สี่สิบเอ็ด ประเทศ
ซึ่งทุกคนชื่นชมกับสิ่งที่ทางประเทศไทยนำเสนอมาก
กลุ่มธุรกิจกอล์ฟในประเทศไทยถือเป็นตลาดความสนใจเฉพาะ
ที่มีศักยภาพสูงซึ่งสามารถต่อยอดการขายไปสู่สินค้าอื่น
อาทิช้อปปิ้ง สปา และอาหารไทย
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่านักท่องเที่ยวที่มาทำกิจกรรมกอล์ฟในประเทศไทยมีประมาณ สี่แสน คน
สร้างรายได้ สี่พันแปดร้อย ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายวันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า บาทต่อคนต่อวัน
โดยชาติที่นิยมมาตีกอล์ฟในประเทศไทยมากที่สุด ได้แก่จีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น
ส่วนนักกอล์ฟจากกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียน ถือว่าเป็นชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย เพื่อตีกอล์ฟโดยเฉพาะนานที่สุด